คุณผู้ชมครับเวลาบางครอบครัวเนอะเงินขาดมือไม่พอใช้
ก็ต้องเอาทรัพย์สินของมีค่าไปจำนำโรงรับจำนำหรือว่าสถานธนานุบาล
คุณผู้ชมนะฮะก็เอาไปจำนำไปฝากไว้ก่อนแล้วก็ไปจ่ายดอกนะฮะ
แต่ว่าที่พังงาเขาบอกว่าเขารู้เข้าใจว่าชาวบ้านเดือดร้อน
สถานธนานุบาลเขาบอกว่าอะถ้าไปจำนำมูลค่าไม่เกิน ห้าพัน นะ
ไม่คิดดอกให้เลยสองเดือน เออช่วย โอ้ดีจัง
แต่ถ้าเกิดหลังจากนั้นไปก็คิดนะแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ
คือเขาเข้าใจดีว่าครั้งจะผ่านปีใหม่มาคนใช้เงินเยอะ
ไหนจะโควิดสิบเก้าเองเงินก็ไม่พอใช้เดือดร้อนกันทั่วหน้า
ของรัฐก็จะเป็นสถานธนานุบาลนะฮะอย่างที่เนี่ย
มีอะไรบ้างล่ะสร้อยแก้วแหวนเงินทองต่างนะฮะ
สร้อยข้อมือนาฬิกาข้อมือสร้อยทองเครื่องมือทำมาหากิน นะ ครับ
เครื่องมือการเกษตรต่างเลื่อยไฟฟ้าเครื่องสูบน้ำสว่าน
รถจักรยานโอ้สารพัดนะฮะอะไรที่มันพอจำนำได้ก็ไปจำนำนะฮะ
บางรายคุณผู้ชมเอาธนบัตรเก่าโบราณที่สะสมไว้เนี่ย
เข้าไปจำนำนะฮะก่อนจะเปลี่ยนเป็นเงินที่ออกไปใช้ได้จริง
ก็เอาไปหมุนเวียนใช้จ่ายก่อนในครอบครัวนี่ฮะ
คือก็ต้องยอมก็ต้องยอมกันแบบนี้แหละนะครับ
ผู้จัดการสถานธนานุบาลเมืองพังงานะฮะคุณนิชาพาบอกว่า
เข้าใจว่าโควิดมันหนักก็อยากจะช่วยประชาชน
โดยถ้าใครเอาของไปจำนำมูลค่าไม่เกินห้าพันบาท
ดอกเบี้ยไม่คิดสองเดือนก็คือมกราคมถึงกุมภาพันธ์
ถ้าเกินสองเดือนนี้จะคิดร้อยละยี่สิบห้าสตางค์
แต่หากมูลค่าจำนำเกินห้าพันบาทคิดดอกเบี้ยเพียงร้อยละหนึ่งต่อเดือนเท่านั้น
นะฮะก็ไปใช้บริการกันได้รวมทั้งที่อื่นที่ไม่ใช่พังงา
ถ้าเกิดทำได้ก็น่าจะเป็นแนวทางในการช่วยประชาชนได้ทางหนึ่ง
ดีนะ ธนาคารด้วยธนาคารควรพิจารณาเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ
พักชำระหนี้โดยที่ไม่ต้องคิดดอกเบี้ยเพิ่มอันนี้ดีมาก
แต่ที่ผ่านมาคือพักแต่ไปทบต้นทบดอกเพิ่ม
นี่แหละก๊อฟ นี่บานฮาไทยครับ
กลายเป็นว่าเงินต้นเพิ่มแล้วอีกดอกเบี้ยก็มาคิดซ้ำ

ที่สำคัญติดเครดิตบูโลด้วย

แต่ว่าเรื่องของโรงรับจำนำเนี่ยมีคนโพสต์เฟซบุ๊คถึงขั้นแบบนี้เลยนะครับ

แต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งปิดโรงรับจำนำ

มันเป็นข้อความที่สะท้อนอะไรออกมาได้หลายอย่างนะ